ลับนางฟ้ามีอยู่จริงพวกคุณเคยมีความลับอะไรกันบ้างไหม?
ทำไมถึงสวยเอาเวลาคนถามทำไมถึงสวยคะขวัญทำอะไร
แล้วก็ดื่มน้ำค่ะแล้วก็ดื่มน้ำนอนบ่อย
นอนบ่อยพลอยทำไมถึงสวยคะ
วดมนต์ค่ะ ส่วนเชอรี่เหรอคะโหลดแอปมาเลยค่ะ ชนะ
ความลับนางฟ้าอย่างที่ดาราสาวมุกวรณิตเขาเปิดเผยเรื่องลับมาคุณผู้ชมนะ
กับพระเอกมาสเซอร์เป้อารักษ์เดี๋ยวเราเมาส์เรื่องนี้ก่อน
แต่ไม่ใช่ว่าเออไอ้เรื่องแอบกุ๊กกิ๊กอะไรกันนะเป็นความโกะฮาของน้องมุกนี่แหละ
มุกโคจรมาเล่นหนังเรื่องเดียวกับพี่เป้
และความพระนางมันก็ต้องถ่ายรูปเซลฟี่โปรโมทผลงาน

ทำยังไงยังไงผู้ชายเขาก็ปฏิเสธค่ะ
มันก็จะแบบชวนมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ไม่ได้

แบบนกนกกรงหัวหัวจุกมันกริ๊กอย่างนี้มันไม่ได้

ไม่ได้พี่จะต้องขอรูป original เท่านั้น

แต่เราอะก็คือจะลงรูปที่ผ่านเหมย ก็คือก็ปล่อย
ถ้าใครเอารูปมาเทียบกันก็ไม่เหมือนกันเลย
เข้าใจนะในมุมผู้ชายเขาก็ชอบแบบว่า

อาจจะแบบว่าขาวละลายตายไปกับพื้นหลังได้เลย

ยังมีความลับนางฟ้าอีกหนึ่งเรื่องของสาวมุกค่ะ
น้องมุกนี่นะบอกเลยว่าพี่หนูนี่นะโอ้โหเป็นคนขี้เซามากถึงมากที่สุด
ถ้าหัวถึงหมอนแล้วก็หลับยาวข้ามวันข้ามคืนได้เลย

พี่หนูเคยหลับตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วไปตื่นตอนห้าโมงเย็นของอีกวัน
หลับนานจนเพื่อนซีปันบอกว่าเฮ้ยแกตายแล้วหรือเปล่า
เป็นไรป่ะเนี่ย
ปันนี่คือแบบมันบอกว่ามันบอกว่าบางวันนึกว่าแบบตายมุกตายเลย
โมงเย็นแล้วยังติดต่อไม่ได้บางทีมุกยังหลับอยู่เลยค่ะ
เพิ่งตื่นตอนห้าโมงอะไรอย่างนี้
ซึ่งแบบพวกเราก็แบบว่าเออก็เข้ากันได้เนาะก็อยู่ด้วยกันได้
หนึ่งวันกับอีกหนึ่งชั่วโมงเลยนะนอนยาวมาแล้ว
ตกใจเหมือนกันนะโทรตามไม่เจอนึกว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
ความลับของคนสวยก็จะเป็นชะนี้แหละนะคุณผู้ชมค่ะ